ต่ออีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมเป็นคลิปเหตุการณ์ที่มีผู้ชายสองคน
เขาทะเลาะกันจากปัญหาเรื่องของการขับรถ
แต่ว่าไปทะเลาะหน้าเทคนิคสมุทรสาคร
พลเมืองดีก็เลยบอกน้องเทคนิคมาช่วยหน่อย
มาช่วยห้ามหน่อยแล้วไปดูว่ามันเป็นไงต่อไป

เฮ้ยน้องช่วยกันเร็ว

เร็ว
โอ้โห

เออใช่ใช่ แต่ไม่ใช่อยากเห็นคนตีกันนะ
หมายถึงว่าอยากเห็นเด็กเทคนิคทำอะไรดีแบบนี้

พอกลุ่มน้องเทคนิคเดินมาเอาชายสองคนนี้หยุดเลยหยุดเลย

คนขับแท็กซี่กับชายเสื้อเทาเขาแลกหมัดกันดุเดือดมากเลยครับ
โดยฝั่งคนขับแท็กซี่เนี่ยเขามีไม้เป็นอาวุธด้วยนะ
ต่อสู้กันไปจนเซไปโดนรถสองแถวบุบเลยครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีกลุ่มเด็กเทคนิคเดินออกมาพอดีครับ
คนถ่ายคลิปก็ตะโกนด่าเอาน้องไปช่วยกันเยอะหน่อยไปช่วยกันห้ามหน่อยจับแยกกัน
ระหว่างนั้นเนี่ยโชเฟอร์รถสองแถวเองก็ลงมาถามหาความรับผิดชอบว่ารถเขาก็บุบเหมือนกัน
แต่ทั้งคู่ไม่สนใจ ก็แยกย้ายกันกลับไปเลยนะฮะ
ผู้โพสต์คลิปก็บอกว่าแท็กซี่เดือดไปต่อยต่อยกันแล้วก็ไปโดนรถโดยสารบุบแล้วก็ขับรถไปเลยครับ
มอเตอร์ไซค์ก็พังเสียหายด้วยกลับมารับผิดชอบด้วยนะครับกับพี่รถสองแถวสีเหลืองเนี่ยนะฮะ
เพิ่งจะเห็นว่ารถพี่เขาบุบมากเลยยังไงก็ฝากช่วยแชร์ก็ตามหาคนขับแท็กซี่มาช่วยรับผิดชอบด้วย
ตอนนี้ชาวเน็ตก็คือนอกจากตามหาคนขับรถแล้วเนี่ยชื่นชมเด็กเทคนิคกลุ่มนี้เพราะว่าอย่างที่บอกไปเราเห็นแต่เขาตีกัน
แต่นี่เขาทำความดีไปช่วยคนไม่ให้เขาตีกันก็ชื่นชมเด็กเทคนิคกลุ่มนี้ด้วยนะครับ